ช่วงสุดท้ายนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวฝ่ายกันหน่อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ปกติฝ่ายก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำปกติ มีคนเที่ยวบ้างหรือว่าไปเที่ยวเองนะอ่าฮะ
หรือว่าใช้กักเก็บน้ำอย่างเดียวบ้าง
ค่ะแต่ว่าที่นี่นะคะมีการต่อยอดกิจกรรมต่างนะคะ
เลยได้ชื่อว่าฝ่ายมีชีวิตค่ะ
นายเพียรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เปิดฝ่ายมีชีวิตหาดทรายทองอยู่ที่ตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหม
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีการแสดงมโนรากลางน้ำ
พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำด้วย
นอกจากนี้นะคะก็การเปิดนี้
เขาบอกว่าเป็นฝ่ายที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย
ซึ่งฝ่ายมีชีวิตแห่งนี้มีน้ำเต็มตลิ่ง
มีเรือพายเรือหงให้ปั่นด้วย
ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน
มีคนไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีร้านค้าจำหน่ายอาหารด้วย
นายสรรเพชรทันรายกำนันตำบลท้ายสัมเภา
บอกว่าการสร้างฝ่ายมีชีวิตหาดทรายทอง

ก็เลยได้จัดเวทีชุมชนสร้างความเข้าใจ
เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขก็เลยได้สร้างฝ่ายดังกล่าวขึ้น
เพื่อกักเก็บน้ำใช้ในการเกษตร
เป็นแหล่งพ่อพันธุ์สัตว์น้ำเป็นแหล่งรวมความรักความสามัคคี
โดยมีชาวบ้านทุกคนนะคะร่วมกันเป็นเจ้าของฝ่ายแห่งนี้ในรูปแบบประชารัฐ
สร้างฝ่ายลงเสาเอกเมื่อ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ใช้เวลาสี่เดือนในการจัดสร้างแล้วก็มีแผนต่อยอดกิจกรรม
เช่นล่องแพรแหล่ปลาผันน้ำเป็นศูนย์การศึกษานอกห้องเรียนไปด้วยนะคะ
นอกจากกักเก็บน้ำก็ยังมีกิจกรรมอื่นให้ได้ไปศึกษาให้ได้ไปเที่ยวกันด้วยนะคะ

ครับนี่แหละฝ่ายมีชีวิตจริงมีชีวิตคือมีรอยยิ้มมีความสุข
มีวิถีชีวิตมีเรื่องราวของความรักความสามัคคีของชาวชุมชนด้วยนะครับ